คุณผู้ชมครับไปติดตามความคืบหน้ากรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่จังหวัดแพร่นะ
อยู่ที่บ้านอยู่ดีกำลังซักผ้าอยู่เลย
แล้วก็มีผู้ชายบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วก็อยู่ก็ลากเธอไปข่มขืนนะครับ
และนี่ที่เห็นเมื่อกี้ผ่านไปแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้สวมเสื้อดำเนี่ย
หลบหนีไปขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ผู้ชายคนนี้คือนายพิพัฒน์จัดชาวนาหรือว่าไอ้เอ็มนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุในครั้งนี้แล้วก็ปั่นจักรยาน
ไปก่อเหตุข่มขืนหญิงรายหนึ่งขณะที่สามีของผู้หญิงคนนั้นออกไปทำงาน
โดยแกล้งไปถามหาชื่อเพื่อนที่เคยเช่าห้องที่เกิดเหตุ
ขอเข้าไปขอน้ำดื่มจังหวะหญิงสาวหันไปเก็บขวดที่เผลอ
ผู้ชายคนนี้ก็ตรงเข้าไปชกต่อยที่ท้องตุ้ยท้อง
แล้วก็ลากเหยื่อสาวเข้าไปข่มขืนขู่ว่าอย่าบอกใครอย่าแจ้งตำรวจ
เดี๋ยวจะฆ่าซะเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดมันเป็นคดีขึ้นมานะครับ
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
นายเอ็มขี่รถจักรยานหลบหนีไป

ท้ายที่สุดแล้วชุดไล่ล่าก็สามารถที่จะจับกลุ่มไว้ได้
เพราะว่าชุดไล่ล่าก็ไปดักรอทั้งที่บ้าน

ดักรอเลยนะฮะว่านายเอ็มอยู่ไหม
ปรากฏว่าไปถึงนายเอ็มหลบหนีไปแล้ว

ใช่เพราะว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยนะคะเจอแต่กระเป๋า
เหมือนกับเจอกับกระเป๋าเสื้อผ้ากำลังเตรียมจะเก็บของ

ใช่ฮะโอ้โหเมื่อวานนี้นะฮะตำรวจได้ จัดยุทธการ

นายเอ็มเขาทำงานอยู่ที่โรงงานน้ำดื่มด้วย
แล้วก็ช่วงกลางดึกปรากฏว่าสามารถจับนายเอ็มได้

นายเอ็มที่หลบหนีเข้าป่าทนหนาวไม่ไหว
ช่วงนี้อากาศหนาวอากาศเย็น
นายเอ็มทนหลบอยู่ในป่าไม่ไหว
ก็ออกมาที่บ้านพักนะครับ
และปรากฏว่าตำรวจที่ไปรอดักอยู่ที่บ้านพัก
ก็รวบตัวของนายเอ็มได้ที่บ้านที่อำเภอสองจังหวัดแพร่นะครับ
เพราะเจ้าตัวออกมาจากป่า
แล้วก็เข้ามาขอขมากราบเท้าแม่
แล้วก็นอนอยู่ในห้องของแม่
ถูกตำรวจเข้ารวบตัวได้นะฮะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนสพเมืองแพร่
ก็นำตัวของนายเอ็มผู้ต้องหามาสอบปากคำ
มาตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติด
เบื้องต้นผลตรวจเป็นลบไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะครับ
ก่อนนำตัวนายเอ็มไปสอบปากคำเพิ่มเติม

ว่าเป็นคนไปข่มขืนผู้หญิงรายนั้นจริง
รับฮะรับว่าเป็นคนที่ไปข่มขืนเขาจริงแล้วก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเมื่อก่อนเคยทำงานที่นั่นแหละแล้วก็พักในห้องเช่าแถวนั้น
แล้วก็เพื่อนที่สนิทกันก็เคยพักอยู่ห้องเช่านั้น
วันเกิดเหตุก็เลยออกอุบายเข้าไปถามหาเจ้าของบ้านเช่าคนเก่า
แล้วไปเจอนางแดงก็เข้าไปคุยด้วยดี
แต่ผู้เสียหายคือนางแดงพูดจาไม่ดีใส่
คล้ายกับรังเกียจเขาแล้วก็รีบไล่เขาออกจากบ้าน
ตัวของนายเอ็มก็รู้สึกไม่พอใจ
แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือมันเกิดอารมณ์ทางเพศนิด

เกิดอารมณ์ทางเพศนิดเพราะคิดถึงแฟน
แฟนของนายเอ็มเขามีนะ แฟนติดคุกอยู่ในเรือนจำจังหวัดแพร่ อ่า
ทีนี้เขาก็เห็นนางแดงเนี่ยนางแดงก็มาต่อว่าต่อขานเขา
ทำเป็นรังเกียจเขาเขาบอกโมโหแล้วก็เกิดอารมณ์นิดหน่อย
ก็เลยก่อเหตุเลยฮะก่อเหตุขึ้นนะครับ
หลังจากก่อเหตุก็กลับไปนอนที่ทำงานในห้องพัก
โรงงานน้ำดื่มเก็บข้าวเก็บของซะ
เพราะคิดว่าเออเดี๋ยวนี้กลับบ้านดีกว่า
ตอนเช้าก็เดินไปซื้อกับข้าวแต่มาเห็นคนเยอะ
แล้วก็มีคนแจ้งเบาะแสไงคุณมีคนแจ้งเบาะแสให้ตำรวจ
เขาก็เลยเดินหนีไปที่แยกกอเป่าตรงถนนใหญ่

ส่วนสาเหตุที่มอบตัวเพราะนอนหลบหนีอยู่ในป่า
มันหนาวด้วยหนึ่งคิดไปคิดมาสงสารแม่
สงสารแม่ที่ตัวผมตัวลูกไปก่อเหตุเอาไว้
ก็เลยตัดสินใจกลับมาที่บ้านลงจากรถมา
ไม่เจอแม่ตอนแรกนะหนีเข้าป่าไปก่อน
ทนอากาศหนาวไม่ไหวก็ยอมออกจากป่า
แล้วก็กลับบ้านตอนกลางคืนแล้วก็เจอแม่นะครับ
ก้มกราบเท้าแม่ขอขมาแม่ที่ลูกทำผิดไปแล้ว
แล้วก็ขอที่จะมอบตัวนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็เข้าจับกลุ่มนายเอ็มได้โดยละม่อมที่บ้านของแม่นะฮะ
แล้วทำไมเราตัดสินใจที่จะมอบตัวค่ะ

กลับมาตอนกลางคืนกลับมาปั๊บแม่เขาก็ล้มกราบเท้า
ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงพูดอะไรไม่ออก
ผมว่า เดี๋ยวมอบตัวขอมอบตัวดีกว่าอย่างนี้ครับ
คือมันมีทั้งสองกรณีคุณทั้งกราบเท้าแม่และแม่กราบเท้า
ใช่ตอนแรกแม่กราบเท้าไงเหมือนกับจะให้ลูกไม่ยอมมอบตัว
แม่กราบลูกเลยกราบเท้าลูกบอกลูกยอมมอบตัวเถอะ
นี่แหละฮะก็เป็นที่มาของการมอบตัว
เพราะนายเอ็มก็ทั้งทนหนาวไม่ไหวแล้วก็สงสารแม่ด้วยนะครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยพนักงานสอบสวนนะครับก็แจ้งข้อหานะฮะ
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ก่อนที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนั่นเองนะครับ